แน่นอนนะคะเรื่องของเห็ดเนี่ยมีประโยชน์
โปรตีนกินเห็ดหลายชนิดป้องกันมะเร็งได้ด้วย
พูดถึงเห็ดทำให้ดิฉันนึกถึงของฝากประจำจังหวัดหนึ่ง
ที่อยากจะมาอวดคุณสองคนมาก

พร้อมหรือยังเพราะฉะนั้นเราจะไปปักหมุดกันที่

นี่ภาคใต้บ้านเรา
มีน้ำพริกเห็ดนางฟ้าค่ะ
โอ้โหนี่ไงมันช่างเหมาะกับคุณแท้

ตรงนี้จะมอบให้กับคนที่เขาทำน้ำพริกค่ะคุณผู้ชม
เป็นเกษตรกรบ้านนากลางนะคะ
เขาเอาเห็ดนางฟ้ามาแปรรูปคุณผู้ชม
กลายเป็นสินค้าจำหน่ายไปโด่งดังทีเดียวนะคะ
ไปดูกันสำหรับเรื่องราวของสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเกษตรกรบ้านนากลางอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาค่ะ
รวมกลุ่มการมาเพาะเห็ดนางฟ้าจำหน่ายให้แก่สมาชิกและประชาชนในพื้นที่
เป็นรายได้แล้วก็ต่อยอดมูลค่าเพิ่มด้วยนะคะ
โดยการนำเห็ดเหล่านี้ไปแปรรูปเป็นน้ำพริกเห็ดนางฟ้า
เป็นของดีของฝากประจำจังหวัดคุณแล้วก็เอาไปทานได้ทันทีเลยนะคะ
น้ำพริกเนี่ยเรียกว่าสามารถเก็บได้นานถึงสองเดือน
คุณสมบัติของเขานี่คุณจะบอกเลยว่ามันมีความหอมของเห็ดนางฟ้า
กินแล้วก็แหมเจริญอาหารคลุกกับข้าวอย่างเดียวก็กินได้แล้วคุณ
มีแค่ข้าวสวยร้อนกับน้ำพริกนี่นะ

ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นของการขาย
เพราะฉะนั้นก็คาดว่าในอนาคตจะได้รับความสนใจมากขึ้น
จะมีรายได้มาสู่สมาชิกอีกมากขึ้นด้วย
นี่แหละเป็นของดีจังหวัดพังงาที่ดิฉันอยากจะอวดเหลือเกิน

แต่ว่าเดี๋ยวนะดิฉันขออ่านข้อความอันนี้คุณผู้ชมส่งมาบอกว่า
ลิตรที่เขาบอกว่าขายลิตรละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเนี่ย
เป็นกระป๋องที่เขาใช้ตวงนี่แหละค่ะ

ฉะนั้นที่แม่เสรียงที่เขาขายว่าเป็นลิตรหนึ่ง

ถือว่าโอเค เหมือนเราเอากระป๋องมาตวงถั่ว ใช่เหมือนถั่วเนี่ยค่ะกระป๋องละยี่สิบแบบนี้นะคะ
ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะส่งข้อความมาบอกกันด้วย
คุณผู้ชมยังไลน์มาพูดคุยกับเราเยอะแยะมากมายนะครับ
เรื่องราวของของกินบอกว่าจะเอาผมไป

แล้วก็ไม่น่าทานด้วย กรุณางดนะคะ ไม่น่าทาน